เสร็จสิ้นลงไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ด้วยเพื่อนำไปลอยอังคารต่อไปที่ลำน้ำโขงนั่นเอง
นะครับพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศนะครับ
อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าเราถ่ายทอด
บรรยากาศให้ชมกันตั้งแต่เช้าของเมื่อวานเลยก็ว่าได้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
วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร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
จากนั้นมีการยิงลูกหนูเพลิงเผานกหัสดีลิง
พระสงฆ์สี่รูปสวดยอดมุกหรือสวดพระอภิษฐรรมทำนองอีสานหน้าไฟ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
โดยทันทีที่เริ่มจุดไฟถวายเพลิงและจุดไฟลูกหนู
สาธุชนต่างยกมือพนมไหว้และกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุนะครับ
เปลวเพลิงได้โหมลุกไหม้ตั้งแต่ยอดบุษบกและเข้าไปสู่หัวนกนะครับ
ลำตัวนกจนมอดไหม้ทั้งหมดไปพร้อมกับสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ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
ที่มีศิษยานุสิตนั้นเลื่อมใสสัทธาทั่วโลกขึ้นสู่สวงสวรรค์นั่นเองนะครับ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
พอกล้องแพนไปเห็นประชาชนที่ไปร่วมพิธีหลายคนร้องไห้ครับ
หลังน้ำตาด้วยความอาลัยหลวงพ่อคูณที่แบบเคารพนับถือกันมาตลอดชีวิตเลยนะครับ